คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ยังต้องเตือนนะฝนตกหลายพื้นที่แล้วนี่
ที่นี่ลมกระโชกแรงคุณโค้นเลย
อะไรโค้นฮะเสาไฟฟ้าโค้นเนี่ยครับ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำพายุฝนกระหน่ำเลยฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะในซอยสุนทรวิพากษ์
พบเสาไฟฟ้าหักโค้นล้มจำนวนถึงแปดต้น

ดึงหมดน่ะ มันดึงหมดฮะระยะทางยาวกว่าสองร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบพบรถยนต์ได้รับความเสียหาย
จากเสาไฟที่มันล้มแล้วก็มีสายไฟที่มันพาดใส่ด้วยนะครับ
จำนวนสามคันแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนบางส่วนเสียหายด้วยนะครับ
ทีนี้คุณป้าศรีวิพาวพิษพ่วงใจนะครับ
คุณป้าซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์คันที่พังเสียหาย
บอกว่าป้าเองขับรถจะกลับบ้านระหว่างนั้นฝนตกหนัก
ป้าก็ค่อยแล้วนะขับชะลอ
เนื่องจากมองไม่เห็นทางและกลัวว่าจะชนสะพานด้วย
จู่เกิดเหตุไม่คาดฝันฮะ
เสาไฟฟ้ามันโค้นลงมาเป็นโดมิโน่เลย
เห็นต่อหน้าต่อตาทีนี้มันมาโดนรถก็ไปต่อไม่ได้
จนมีชาวบ้านต้องมาช่วยป้าออกจากรถ
คนช่วยเขาก็กลัวกลัวจะไฟช็อตไฟดูดเหมือนกันนะครับ
เออเนี่ยนะครับหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง

ตัดไฟกันก่อนเลยแล้วก็เร่งที่จะดึงนะ
ดึงเสาไฟฟ้าที่หักโค้นกลับมาตั้งกันใหม่
แล้วก็จะจ่ายไฟตามปกติให้แก่ประชาชนนะครับ
เช้านี้ก็ดึงขึ้นแล้วนะฮะแต่ว่าไฟยังใช้ไม่ได้นะครับ